เรื่องของการเสียชีวิตของทารกในคัน

ซึ่งใกล้ที่จะถึงกำหนดคลอด
แต่ว่าถูกสายสดือพันคอจนเสียชีวิต
ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากท่อออกมาชี้แจงว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ดูแลครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างเต็มที่
แต่ว่าทางครอบครัวก็คือพ่อกับแม่เนี่ย
ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ
นางสาวปริชาติบัวทองอายุ สี่สิบสอง พร้อมกับครอบครัวเข้าไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมราชบุรี
เมื่อวานนี้ครับหลังลูกชายก็คือเป็นทารกในคันอายุคันเก้าเดือนเสียชีวิต
เนื่องจากว่าภาวะสายสดือพันคอเธอเล่าบอกว่าเดิมเนี่ย
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ย เริ่มมีอาการเจ็บท้องใกล้คลอด ค่ะ
เหมือนจะน้ำเดินแหละเนอะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้าเลยไปเก้าโมงเช้า
จากนั้นเนี่ยเจ็บท้องถี่ขึ้นเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งสี่ทุ่ม
คือปวดท้องตั้งแต่เก้าโมงเช้านะถึงสี่ทุ่มมีอาการน้ำคร่ำเดิน
จากนั้นตีสามของยี่สิบเก้าพฤศจิกายนรู้สึกเจ็บท้องมากขึ้น
ตอนนั้นลูกยังคงดิ้นอยู่นะ จนถึงตีสี่คุณผู้ชม
จากเก้าโมงเช้าของยี่สิบแปดจนถึงตีสี่ของวันที่ยี่สิบเก้ารู้สึกว่าลูกดิ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
ท้องเกร็งแล้วแข็งก็ตะโกนเรียกพยาบาล
ขอส่งตัวไปยังโรงพยาบาลราชบุรีแต่พยาบาลบอกว่าไม่สามารถทำได้
เพราะเธอเนี่ยต้องอดทนบอกให้แม่ต้องอดทนเท่านั้น
จนกระทั่งหกโมงเช้าพยาบาลไปตรวจดูพบว่าเด็กไม่หายใจแล้วครับ
ก็เลยตามแพทย์ไปตรวจสอบต่อไป
ก็คือน้ำเราคงจะเดินหมดแล้วแล้วเด็กก็คงจะดิ้น
แล้วพอคลอดออกมาค่ะว่าโรคพันคอเด็กอะ
เพราะเราเจ็บสองวันเต็มแล้วอะ
ว่าโรงพยาบาลน่าจะมีการ แบบดูแลคนไข้ให้ดีกว่านี้
พยาบาลเวลาคนไข้เรียกอะไม่ใช่นอนคุย ต้องลุกขึ้นมาดู
นอนเล่นโทรศัพท์ นอนเล่นโทรศัพท์และนอนตรงข้ามคุยกับเรา
แล้วไม่ได้ลุกขึ้นมาดูนะนอนนอนพูดกับเรานะ
ตอนนั้นถึงกำหนดคลอดแล้วใช่ไหม
กำหนดคลอดแล้ววันที่ยี่สิบเก้ากำหนดวันที่ยี่สิบแปดเจ็บท้องไง
นี่คือครบกำหนดเต็มเก้าเดือน
นี่ฮะพยาบาลนอนตรงข้ามนอนเล่นโทรศัพท์
แต่ไม่ลุกขึ้นมาดูว่าเขาปวดท้อง
แต่นอนเล่นโทรศัพท์คุยกันปวดท้องตั้งแต่เก้าโมงของยี่สิบ
หกโมงของวันที่ยี่สิบเก้า หกโมงเช้านะครับ
นางสาวปริชาติยังบอกด้วยว่าเธอกับครอบครัวเนี่ย
นำศพลูกชายกลับมาประกอบพิธีที่บ้าน
เพิ่งจะมีพิธีชาปนกิจศพไปวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ตั้งแต่เกิดเรื่องมีเพียงพยาบาลกับหัวหน้าพยาบาล
มาเป็นเจ้าภาพงานศพนำเงินมามอบให้เพียงห้าพันบาท
ส่วนวันเผาไม่มีใครมาร่วมงานเลยแม้แต่คนเดียว
โดยทางเฉพาะพยาบาลคนที่ทำให้ลูกเธอเสียชีวิตนั้นไม่มาร่วมงานศพด้วยนะครับ
ล่าสุดนายแพทย์ประเสริฐ ฉัตรวิชยานนท์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากท่อก็ชี้แจง
บันทึกตลอดและพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติกระทั่งช่วงเวลาเวลาหนึ่งเนี่ยพบว่า
เต้นของหัวใจเด็กนั้นมีความแปรปรวนซึ่งตอนนั้นก็ไม่ทราบสาเหตุ
จนสุดท้ายก็ทราบว่าสายสดือเนี่ยพันคอทารกในคัน
ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ทราบล่วงหน้าได้
และไม่สามารถตรวจสอบพบได้ก่อนด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นที่ที่ผู้เสียหายติดใจเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของพยาบาล
บอกว่าจะนอนคุยกันไม่ยอมลุกขึ้นมาดูนอนเล่นโทรศัพท์เนี่ย
ก็จะเร่งตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งพร้อมยืนยัน
ในช่วงที่จัดงานศพเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไปร่วมงานด้วยนะ
แต่ว่าวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันเผายอมรับว่าไม่มีใครไป

แต่ทางโรงพยาบาลดูแลเรื่องของความช่วยเหลือต่างตามระเบียบอย่างดีที่สุดแล้ว
ที่เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว แล้วก็จะมีการเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของผู้เสียหายพร้อมกับย้ำว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ คือตอนนี้จิตใจของพ่อแม่สำคัญที่สุดไง เพราะ ว่าคือเขากำลังจะได้เห็นหน้าลูกอยู่แล้วอะ อืม ใช่ครับ
แต่กลายเป็นเห็นหน้าลูกแบบไร้ลมหายใจ
ยังดิ้นรอคลอดอยู่เลยอีกแป๊บเดียวลูกหมดลมหายใจไปแล้วอะครับ